ตี้สาวค่ะหอบหลักฐานร้องสื่อด้วยแจ้งความด้วยนะคะ
บอกว่าเพื่อนในเฟซบุ๊กเป็นเพื่อนกันพักหนึ่งแล้วนะคะ

เธอก็เห็นว่ามันมีการขายของหลายรายการ
เธอก็เลยหลงเชื่อว่ามีการซื้อขายกันเกิดขึ้นจริง
วันนั้นเธอไปเห็นลู่วิ่งไฟฟ้ากำลังต้องการ
พอดีอยากจะออกกำลังกายซื้อซะหน่อย
และหลังจากนั้นซื้อโซฟาอีกตัว
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ของไม่ได้
พอทวงถามไปปิดเฟซบุ๊กหนี

นางสาวอัญชุลีกรเป็งลืออายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นชาวเชียงใหม่น้องคนนี้มีอาชีพเป็นพริตตี้
เรื่องที่เขาเอามาร้องเรียนกรณีที่ตัวเอง
ถูกนางสาวพิชามพิบูลกิติกุล
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวลำพูน
หลอกขายลู่วิ่งไฟฟ้าผ่านเฟซบุ๊ก

เฟซบุ๊กมาหาก่อนเลยนะคนที่มาหลอกเขาเนี่ย add เฟซบุ๊กมาหาเลย
ในเฟซบุ๊คใช้ชื่อว่าคุณไอ
แล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่พักหนึ่ง
การเป็นเพื่อนกันทำให้เห็นความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหา

ขายสินค้ามากมายเลยจนน่าเชื่อถือ

โพสต์ขายลู่วิ่งออกกำลังกาย
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
ระบุว่าราคาขาย ห้าพัน บาท

ตอนซื้อมาเนี่ยสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท

ก็เลยสั่งซื้อไปค่ะโอนเงินให้เรียบร้อย
ถัดมาติดตามดูเฟซบุ๊กของผู้ต้องหาอีก
ก็พบว่ามีการขายสินค้าต่อเนื่อง
และเห็นโซฟาเธอก็อยากได้อีก
เธอบอกว่าขายหนึ่งหมื่นบาท
ซื้อมาสามหมื่นบาทก็เลยสั่งซื้อไป
สำหรับผู้ต้องหาเห็นว่าสั่งมาสองอย่าง

เดี๋ยวแถมโซฟาให้อีกสองชุด

เป็นครั้งที่สองผ่านไปหนึ่งสัปดาห์

สินค้ายังไม่มาส่งเลย
สอบถามกลับไปผู้ต้องหาอ้างว่า
เดี๋ยวให้เลขาตามให้มีเลขาด้วยนะคะ
หลังจากนั้นปิดช่องทางการติดต่อไปทั้งหมดเลย
เธอก็เลยเอาชื่อไปสอบประวัติ
พบว่าผู้ต้องหาคือทราบชื่อจริงเขาเลยนะ
ชื่อนี่แหละนางสาวพิชาม
เคยติดคุกแล้วพ้นโทษออกมาไม่ถึงปีด้วย
และคดีที่เคยถูกดำเนินคดีทั้งหมดหกคดี
มันเกี่ยวกับการช่อกงทั้งหมดเลย

เขาเนี่ยโปรไฟล์ดีทุกอย่างเลยมีการโพสต์ขายเบนซ์ขายรถนอกทั่วไปเลยค่ะการซื้อขายตลอดทุกวันเลยค่ะจนหนูมั่นใจว่าไม่โกงแล้วก็คือตอนนี้ก็คือ คือเขาจะไปหลอกเหมือนเอาเงินมาหมุนอะพี่แล้วแบบ หนูก็ตกใจก็
เลยไป search ประวัติใน Google ก็คือเห็นคดียาวเป็นหางว่าวเลยค่ะคดีเขาแล้วเขาก็เพิ่งออกคุกมายังไม่ถึงปี
คดีตอนนี้มีหกคดีแล้วค่ะ
ล่าสุดก็คือเดือนเจ็ดที่มีการแจ้งความไว้

เงินเก็บก็คือหนูตั้งใจจะเอาซื้อโซฟาให้ลูก

แล้วตอนนี้ก็คือเป็นเงินเก็บเลยค่ะ
เป็นแบบก้อนเดียวก็คือมันอาจจะดูน้อย

ผู้เสียหายเข้าแจ้งความนะคะที่สพสันป่าตอง
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อหญิงสาวรายนี้นะ
ที่ชื่อว่าพี่ชามเฟซบุ๊คใช้ชื่อว่าคุณไอเนี่ยนะคะ
และหากมีการเสนอขายสินค้าราคาถูก
ผู้เสียหายเขาก็บอกให้ตรวจสอบให้ดีก่อนจ่ายเงินนะ
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
นอกจากนี้ตำรวจตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ได้ข้อมูลว่ามีผู้เสียหายหลายรายแล้ว
ที่ถูกนางสาวพิชาม
หลอกในลักษณะเดียวกันเลย
ประมาณ ยี่สิบสี่ รายค่ะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจได้นะคะ